ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะ เอ่อ
ถ้าพูดถึงว่าคือจริงๆเราเจียนไม่ค่อยอยากพูดถึงอะค่ะ
เพราะว่า มันผ่านมาแล้ว
แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแบบถูกถอดออกก็คือไม่ถูกต้องอะค่ะ
เพราะว่าจียอนถ่ายตามที่คิวที่แบบไทยเอ่อเขาแบบกำหนดไว้ให้แล้วอะค่ะ
ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเอ่อตามสัญญา
แต่ ถ้าเป็นความจริงก็จียอนไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ขาดตัวครึ่งหนึ่งอะค่ะ

ก็ทางนางตรงค่ายนางก็หายไปเลย

จียอนก็เลยจียอนก็เลยอยู่เงียบๆดีกว่าค่ะ
ก็เครียดค่ะ แต่ว่า อืมทำอะไรไม่ได้อะค่ะ

แต่ว่าคือเราขอยกเลิกงานนี้เองหรือยังไงคะจียอน ใช่
ค่ะเพราะว่าเขาคือตามแล้วตามอีก
แล้วก็คือคือมันจริงๆแล้วเวลาเซ็นสัญญา
เนี่ยมันก็จะมีเอ่อเวลาของเขาใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เลยอะค่ะ ก็แบบคือแบบผ่าน
มาแบบรายเดือนก็แบบตามไม่ได้
แล้วก็เอ่อพยายามจะตามด้วย
แต่ก็ก็เขาก็ ก็ อืม

จียอนบอกบอกเขาว่าคือคือจริงๆแล้วเขาก็จะมีการไทยแบบ

เขามี plan ที่จะแบบถ่ายใหม่แบบของ อันใหม่อะค่ะที่

ก็เลยทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะเอ่อต้อง ต้องอะไรนะต้องเอ่อทำสัญญาฉบับใหม่
ก็เลยเอ่อทางทางหนูก็บอกว่าเอางั้นก็แบบขอเคลียร์เคลียร์ของฉบับเก่าก่อนไหม
จะได้แบบเอ่อทำแบบอันใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะ ระหว่างอยู่ที่กองมีปัญหาอะไรไหมคะเราไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือว่าทีมงานไม่พอใจ ไม่
มีค่ะ คือแบบตอนที่ไทยก็แบบสบายมาก
คือแบบทุกกองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ก็เอ่อจียอนก็แบบทำตามหน้าที่ของจียอนแบบเต็มที่แล้วอะค่ะ
อย่างอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของ พี่ โพสต์ ที่ พี่โพสต์ออกมาเอ่อโพสต์ ที่บอกว่ากับ โพสต์กล่าวถึงตลกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็โยงมาว่าหมายถึงเรา อันนี้คือ บอกว่าแบบทำงานด้วยแล้วก็เป็นเรื่องเยอะเรื่องมากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเขา

จียอนเหรอคะ ไม่ใช่คือคนโยงว่าอาจจะหมายถึงเรา
คือพี่พชร์ไม่ได้เอ่ยโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าคนที่คิด คนที่อ่านแล้ว คิดว่าเป็น เรา อะไรเงี้ย อ่านแล้วจะตีความว่าเป็นจี ยอนอ๋ออันอันนี้จี

ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้กันไหมคะหรือว่าทุกอย่างก็ปกติ เอ่อมีนิดหน่อยอะค่ะ
แต่ก็แต่ก็จียอนก็ทำทำหน้าที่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

สุดท้ายได้จะบอกอะไรกับคนที่เข้าใจเราผิดไหม
ก็เลยแบบเอ่ออยากให้แบบทุกๆคนก็แบบเอ่ออยากเสพติดข่าวที่มันถูกต้องมากกว่าค่ะ
คือจริง ๆ บางทีก็แบบมีหัวหัวหัวเข่า
ที่แบบเอ่ออาจจะแบบดูแรงเกินไป
แล้วก็แบบอาจจะให้แบบคนที่อ่านเขาอาจจะแบบเข้าใจผิด ก็เยอะก็เลย
ก็เลยอยากให้อยากให้แบบทุกๆคนแบบอ่านอ่านแบบเขาให้มันดีๆก่อน ค่ะ อืม อืมอย่างอย่างถ้ามีผู้จ้างรายอื่นมา
จ้างเราแล้วกังวลในเรื่องว่าแบบมีข่าวแบบนี้ออกมาในกังวลในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เขาเห็นตัวตนของจียอน ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาจียอนทำงานก็จียอนก็เต็มที่ของจียอนอยู่แล้วอะค่ะ
ก่อนนะคะ เราจะเล่นขนาดนี้ ถ่ายรูปนิดนึง เดียวเดียวน้องพี่นะ แต่พี่ค่ะขออีก